ก็คือคดีที่นายเอ็มชัยชนะได้ไลฟ์เฟซบุ๊ก
เพื่อถ่ายทอดในช่วงเวลาที่กำลังทำร้ายร่างกายหญิงสาวเหมือนกันนะครับ
ล่าสุดตำรวจได้ควบคุมตัวนายเอ็มชัยชนะ
ไปฝากขังที่ศาลนะครับในระหว่างการดำเนินคดี
พร้อมกับคัดค้างการประกันตัว
ซึ่งญาติของนายเอ็มก็ไม่ได้มาประกันตัวเช่นกันนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวและความคืบหน้าของคดีนี้ทั้งหมดเป็นอย่างไรนั้น
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
จริงแล้ว เยาวชนแล้วก็ พวกพวกแบบว่าที่เสพยาอยู่นะครับ

ผมไม่เคยทำร้ายแฟนผมนะฮะ
แต่ว่ามันทำให้ผมเป็นอย่างนี้ได้
ลองถามคนที่รู้จักผมนะฮะ
เขางงหมดสิ่งที่ผมทำ

มันทำให้เราเพี้ยนครับ
ที่ทำร้าย ที่ทำร้ายแฟนเพราะยาเสพติดใช่ไหมคะ ครับ แน่นอนครับ

ผมรู้สึกตัววันนี้วันวันวันที่ วันที่สอง
นายชัยชนะสิริชาติหรือเอ็มอายุ ยี่สิบหก ปี
ผู้ต้องหาที่ทำร้ายแฟนสาวในคอนโดมิเนียมย่านนวมิน

เพื่อส่งตัวไปฝากขังผลัดแรก
ที่สารอาญารัชดาพิเศษ
วันนี้นายชัยชนะเริ่มมีสติ

ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำร้ายแฟนสาว
ลงมือทำไปเพราะฤทธิ์ยาเสพติด
และช่วงเช้านางสายฝนหนูมีป้าสะพ้ายและลุงก็ได้เข้าเยี่ยมนายชัยชนะ
ซึ่งเป็นหลานชายที่สอนอบึงกุ่มโดยนำสับปะรดทุเรียนและน้ำดื่มไปให้
พร้อมบอกว่าที่ผ่านมาหลานเป็นคนนิสัยดีไม่คิดว่าจะทำแบบนี้
ช่วงที่เข้าเยี่ยมหลานมีสติแล้วถามถึงแฟนสาวตลอดเวลาบอกว่าคิดถึง
เอ็มนิสัยดีมากไม่ไม่เคยก้าวร้าวไม่เคยอะไรมีแต่เขาจะไปสอนในชุมชนนะนะว่าเรื่องยานี่อย่าติดอย่าไปดูดนะอย่าไปเล่นนะแต่ทีนี้เขามาเล่นซะเองอีตอนที่ประมาณได้เดือนกว่า เขามาเล่นตอนเดือนกว่าๆเอง ตอนที่เขาทิ้งแฟนทิ้งอะแฟนเขาทิ้ง คนนี้แหละที่เขาทิ้งไปอะ ว่า เอ็มทำไมทำแบบนี้นะลูกเป็นอย่างเงี้ยบอก
นแฟนทิ้งว่าอย่างนี้ผมก็เลย แล้วก็สงสารหลานมากเนอะไม่รู้จะทำไง
ด้านนางรำไพสิงโหแม่ของนายชัยชนะ
เมื่อทราบว่าลูกชายถูกส่งตัวไปควบคุมที่เรือนจำ
และคัดค้านการประกันตัวก็รู้สึกเป็นห่วง
เพราะกลัวว่าลูกจะถูกทำร้าย
เนื่องจากคดีที่ก่อเหตุนั้นเป็นการทำร้ายผู้หญิง
ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมรับไม่ได้

แต่หนูบอกหนูขอบอกว่าหนูรักลูกมาก

หนูรักลูกมากแต่ว่าลูกหนูไปอยู่ไหนตอนนี้
เข้าใจหนูว่าจะไปหนูรออยู่เนี่ย
แล้วก็บอกเขาส่งไปแล้วหนูจะไปไหน

ใครซ้อมครับ กูเหรอ

อย่าตีลูก

ลูก
มีลูกชายคนเดียว หนูรักลูก แต่ลูกเดินหน้าไปลูกจะทำผิดอีกนะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ยื่นคำร้องฝากค้างนายชัยชนะครั้งแรกต่อศาลเป็นเวลา สิบสอง วัน
เนื่องจากการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จและต้องสอบพยานอีกเจ็ดปาก
และรอผลการตรวจสอบประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องหา
โดยได้แจ้งหกข้อหาซึ่งในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่า
หน่วงเหนี่ยวกักขังและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากผู้ต้องหาอาจไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานศาลพิจารณาและสอบถามผู้ต้องหาแล้วไม่คัดค้าน
จึงอนุญาตให้ฝากค้าง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน